บอกเลยว่าที่นั่นเนี่ยคุณพี่ที่นี่เขาเก่งมากในการเลี้ยงปู
ปัจจุบันเนี่ยปูไม่ต้องไปเลี้ยงในบ่อแล้ว

โอ้โหเลี้ยงในคอนโดเลยเหรอพี่

ปูคอนโดครับเขาเลี้ยงกันได้จริงเหรอ?

เขาเอากล่องพลาสติกมาซ้อนกันเป็นคอนโดแบบนี้แหละครับ

แล้วมาทำความรู้จักกับวิธีการเลี้ยงปูคอนโด

คุณพี่เดชาสุขขาน
คุณพี่เดชาเนี่ยอยู่ที่ชุมชนบ้านยวน
เทศบาลสายสองตำบลขลุงอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี พี่เดชาบอกว่าแกเคยมีประสบการณ์มาก่อน แต่ก่อนเคยเลี้ยงหนูในคอนโดและอพาร์ตเมนต์ ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเมียจับได้ ก็เลยมาเลี้ยงปูคอน โด ภาคตะวันออกนี่เอง ยังไงอะ แล้ว ก็ หนูใครจะชอบอะมันสกปรกอะมันเป็นที่มาของโรค แซวเล่นแซวเล่น
ละหนูคนละหนูแต่ว่าพี่เดชาคนนี้เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่
ศึกษาเรียนรู้การเลี้ยงปูแบบคอนโด
ด้วยตนเองจนประสบความสำเร็จ แล้วสร้างรายได้อย่างดีนะคุณชิสา เยี่ยมเลย
เล่ามาสิเล่ามาสิทำยังไง ลองฟังลองฟังนะครับพี่เดชาเนี่ยก็เล่าว่า
ตอนแรกเนี่ยในการเริ่มต้นเรียนรู้วิธีเลี้ยงปูแบบคอนโดระบบปิดจากในอินเทอร์เน็ตนะ
ในกลุ่มผู้เลี้ยงปูดำเริ่มต้นทดลองเลี้ยงเนี่ยจัดปูไปประมาณสักห้าสิบตัวได้
ปรากฏว่า ครั้งแรกโอ้โห เป็นไง ขายดีประสบความสำเร็จ ตายเรียบครับ
ห้าสิบตัวตายเรียบอันนี้ไม่ได้พูดเล่นเรื่องจริง ก็เป็นประสบการณ์อะเนอะ
ก็ครั้งแรกอะ มันคือประสบการณ์คนเราจะประสบความสำเร็จได้ ค่ะ
มันต้องล้มลุกคลุกคลานซะก่อนจนแกมาเรียนรู้เพิ่มเติม
รู้ว่าการเลี้ยงปูคอนโดมันต้องใช้น้ำเค็ม
แล้วเป็นน้ำเค็มจากธรรมชาติในคลองด้วย
แล้วปูที่ตนเองเลี้ยงเนี่ยเป็นปูธรรมชาติหรือว่าปูโพรก
และถ้าเลี้ยงให้ปูมันเนื้อแน่นตัวโตเนี่ย ต้องทำไง?
ต้องเลี้ยงให้อาหารประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน
แต่ถ้าปูไข่ใช้เวลาประมาณสักสามสิบวันอาหารที่ให้คืออะไร
มีอะไรบ้าง ปลา ตัดมาเป็นเศษเลยนะจะได้กินง่าย
เศษปลาหอยนางรมแล้วก็กุ้ง ส่วนน้ำที่ใช้เลี้ยงไม่ต้องเปลี่ยนใช้ ให้ใช้ระบบการกรองน้ำหมุนเวียนมาใช้เท่านั้นเอง

เออก็คล้ายเหมือนเป็นการจำลองธรรมชาติมันด้วย
ส่วนในเรื่องของรสชาติอาจจะต่างจากปูธรรมชาติเล็กน้อยแต่ว่ายังไงซะไปลองฟังเสียงของคนเลี้ยงดีกว่าเขาจะรู้ดีกว่าครับ

ปูธรรมชาติจะแน่นกว่าครับ ซึ่งปูคอนโดเนี่ยใช้ระยะการเลี้ยงการขุนค่อนข้างที่จะ นานนิดนึง
แต่เรื่องคุณภาพการกินผมว่าปูคอนโดเป็นปูที่สะอาดกว่า
กินเนื้อหวานอร่อยกว่าครับ
ตรงผมเคยทานทั้งสองแบบคือปูธรรมชาติกับปูเลี้ยงเนี่ยมันรสชาติมันจะไม่เหมือนกันหรอก
แต่อย่างหนึ่งที่ปูเลี้ยงในคอนโดแบบนี้มันจะไม่เหมือนปูธรรมชาติคือความสะอาด
เพราะอะไรมันไม่โดนโครนมันอยู่แต่ในน้ำเท่านั้นเอง
แต่ความที่ว่าตัวมันจะใหญ่เพราะว่ามันอยู่ในคอนโดมันอยู่ตัวเดียวมันไม่มีศัตรูทางธรรมชาติมารบกวนมัน
ก็กินอย่างเดียวกินแล้วก็อยู่ในน้ำสะอาดมันก็จะได้ความสะอาดความเนื้อหวานของมัน
อาจจะความเนื้อแน่นน้อยกว่าปูธรรมชาติหน่อยนึง
เขาบอกว่าการลงทุนที่นี่ก็ถือว่าลงทุนสูงหน่อยนะแต่ว่าผลที่ได้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ
แล้วก็ราคาของปูเลี้ยงในคอนโดแบบนี้ถ้าเป็นปูเนื้อขนาดใหญ่หรือว่าปูกล้ามเนี่ยกิโลกรัมละ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ บาท

แล้วไอ้ตัวอย่างนี้มากกว่ากิโลครับใหญ่เนี่ยมากกว่ากิโลนะครับ
ส่วนปูไข่นะถ้าเป็นปูไข่หน่อย แล้วขนาดมันใหญ่มากนะก็จะขายได้เนี่ยแปดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบบาทเลยทีเดียวนะฮะ เป็นไงฮะ

ใครสนใจอยากจะได้รับความรู้จากคุณเดชาเขา บอกเลยนะว่ารับเป็นที่ปรึกษาให้แบบฟรีๆยินดีให้คำปรึกษาแบบไม่มีหวงไปให้ถึงบ้านแล้วกัน
หรือยังไงโทรไปเลยฮะหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้เผื่อจะโทรไปสอบถามพูดคุยกันก่อน
ไอ้ปูเนื้อแบบนี้มันมันน่าทานตรงที่ว่าคุณนึกภาพดูนะเอามาทำเนี่ยเป็น ปูผัดผงกะหรี่จะอร่อยมากๆ
หรือว่าเป็นปูนึ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้โอ้โหตรงใจกับที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาเลยว่าชอบทานปูนึ่ง